สวัสดีครับเคลียร์ริมเส้นกับผมเจวรปัตรสัปดาห์นี้
ชวนแฟนกีฬาทุกคนนั่งคิดไปพร้อมกันหน่อยว่า
หลังจากเกิดกระแสข่าวมากมายจากการที่ศรีสะเกษ
นครหลวงโปรโมชั่นขึ้นชิงแชมป์โลกไม่ได้
เพราะมีอาการไตอักเสบแบบกระทันหัน
ระหว่างรอขึ้นชกเพียงแค่ไม่กี่วัน
ทั้งที่เดินทางไปถึงที่สหรัฐอเมริกาแล้วด้วย
เมนต์ตั้งข้อสงสัยกันมากมายครับในโซเชียลมีเดีย
ลามไปถึงเรื่องของการสร้างสถานการณ์
เพราะไม่อยากชกเพื่อหวังจะรับเงินใต้โต๊ะ

แต่ความจริงสำหรับคนในวงการมวย

แหลมจะไม่ได้ขึ้นชกเพราะว่าติดโควิด

คอลัมนิสต์กีฬาของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ทางติดตามนักมวยไทยไปชกในต่างแดนอยู่บ่อย

จะได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันแบบสมเหตุสมผล
ให้พวกเราทุกคนนั้นได้คิดตามครับ

ก็จะไปสัมภาษณ์เรื่องศรีสะเกดนี่แหละ

เพราะว่านี่แหละน่าจะเป็นพี่ป๋องคนแรก

ต้องไปตลอดตรวจนู่น ตรวจนี่ ผมว่าติด ใช่ใช่ใช่
เพราะอเมริกาหน้ากงหน้ากาก มันไม่ค่อยใส่ไง ใช่ไหม ติดง่ายไม่ใส่เลย แต่มันก็ไม่ติดเร็วเว้ยอย่าลืมว่า ไทม์ไลน์มันไม่ขนาดนั้น สามวัน เออ เพราะยังไงมันก็ติดจากที่นี่ไม่ได้เพราะไม่งั้นมันไปไม่ได้ แต่คนมันก็คิดไง ไม่ไม่คือไอ
ข่าวเดียวกันมากแล้วเจ้าแรกผมก็แบบมันรู้ขนาดนี้เลยหรือเปล่า
และเจสซี่โรดริเกซเนี่ยคงได้รับการติดต่อจากเฮิร์นว่า

เพราะว่าไอ้ข่าวตอนหลังที่ไม่ได้แชมป์โลกมันก็มาให้สัมภาษณ์ว่า

เพราะว่ามันเป็นมวยร้อยแปดที่ขยับมาต่อยร้อยสิบสองรายการนี้
แต่มันคงไม่รู้ว่าไอ้แหลมถอนเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นโรคที่ติดต่อง่ายที่สุด แล้วเสือกไป ลงอันนี้
ช่ไงคราวนี้ก็เข้าทางตีนเลยก็เลยมาลงอี

เข้าข้างทางไอ้โกดาหรือเปล่าอะไรหรือ เปล่า อ่า
นู่นนี่นั่นเป็นสงครามจิตวิทยาหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย อืม

ถามจริงตอนนั้นตอนนั้นพี่โทรหาเสียรับไหมไอ้เหี้ย

ทีแรกเดี๋ยวพี่เล่าฟังคือตอนแรกตอนพี่พี่โพสต์แอนลงไปปั๊บสักพัก
พี่เบสเดนิวโทร มาเฮ้ยป๋องเป็นไปได้ไงวะ อ่า
พี่เพิ่งโทรกับเสี่ยก่อนหน้านี้ว่าอะไรทุกอย่างพร้อม
เพราะผมก็เลยบอกพี่เบสลองโทรกลับไปอีกทีสิ
ยังไงวะเนี่ยบ่ายๆมั้งที่พี่แบนโทรมาบอกว่าเฮ้ย

แล้วสักพักมาตอนค่ำๆ

ก็เปลี่ยนคู่เป็นไอ้แบมโรดริเกซ

เนื่องจากศรีสะเกษเข้าโรงพยาบาล

แต่คนแม่งก็ไม่ เชื่อใช่ป่ะ ใช่

นะเพราะเวลาที่ที่นู่นที่นี่มันต่างกันตั้ง

เขาบอกว่าผมก็เข้าไปโรงพยาบาลไม่ได้
เขาก็ไม่ให้คนเข้าไปไปเยี่ยม คนป่วย แล้ว อ่าอ่าอ่าอ่า
แหลมนอนที่เตียงอะ แล้วก็มี หมอมาตรวจ อ่าอ่าไอ้ป๋ องนั่นน่ะ
บางคนบอกว่าไปเตรียมคือให้แหลม ไป นอนแล้วเอาหมอ ไป แต่จริง ๆมีคิด แบบนี้อีกผมเลยเล่าให้ ฟังว่า ผมเนี่ยคุยยืนยันกับเสี่ยว่า ไอ้ เนี่ยมาอ๋อถูก ถูกมีมีอ่าอ่ามีมีมีมีมี เออ

ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วถึงมาเจอภาพนั้นก็ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ย อืมอืมไม่แต่ก็คือไอ้โรงพยาบาลอะพี่ไม่สงสัยหรอกเพราะว่า
เอ็ดดี้เฮิร์นมันทวิตเตอร์มันตั้งแต่แรกแล้วว่าศรีสะเกษเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ confirm ว่า non โควิดคือไม่

โรคอะไรแต่ตอนตอนหลังเสี่ยหุยก็มาบอกว่า
เป็นไตอักเสบ อืม ไตจริงหรือเปล่าเออ แต่คนแม่งตลกนะ พอบอกไตก็แม่งไป เป็นเพราะอะไรอีก เกิดจากอะไร ทำไมมาเออ นั่นแหละนี่คือ คนไทยด้วยกันที่ใช้โซ เชียลจนแบบว่า อื
เราก็เข้าใจว่าทางนั้นเขาก็เสียใจพอแรงแล้วที่แบบไม่ไปแล้วไม่ได้ชก
แล้วสำคัญคือวันนั้นมันคาบเกี่ยวกันที่เสียเขากังวลคือ
นอกจากไตอักเสบหมอเขาวินิจฉัยว่ามันอาจจะเป็นไส้ติ่ง
ซึ่งถ้าเป็นไส้ติ่งมันเลยทำให้ต้องอยู่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการว่าว่าแหลมเนี่ยศรีสะเกษเนี่ยปวดท้องหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดเป็นไส้ติ่งก็ชัดเจนว่าผ่าปุ๊บเนี่ยกลับมาต่อยไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ผมจำเคสแบบรู้สึกแสงฮิรันไปผ่าไส้ติ่งมาจำได้ไหมสมัยนั้นต่อย กันกับนภาพลน่ะ อ่า ใช่
ปีหนึ่งผมมาเตะบอลเนี่ยมันยังรู้สึกหน่วงเลย
แล้วถ้าเป็นนักมวยเนี่ยเจอกระทุ้ลำตัวไปผมว่าพักกันปีไม่ไม่รอด ต้องมีต้องมีสองปี
ก็เลยกลับมาที่เรื่องไตต่อเชื่อหรือไม่เชื่อ
ซึ่งก็เป็นกลุ่มแฟนมวยบ้างกลุ่มคนในวงการอะไรบ้างก็ไม่ว่ากัน
แต่ประเด็นคือถามพี่ทั้งสองคนคืออยู่ในวงการมวยมาอะไรอย่างนี้
เคสแบบนี้ไปที่นู่นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม

ไปแล้วแบบตั้งใจว่าไปวางเกมว่าจะไม่ชกเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ
ถามว่ามีไหมที่นักมวยบางคนตั้งใจมีโปรแกรมแล้วตั้งใจไม่ชก

แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นไปได้น้อยมาก
สมมติถ้าผมเป็นเสี่ยหุย ผมดูว่าศรีสะเกษไม่พร้อมชกแล้ว

ผมแจ้งถอนตั้งแต่อยู่กรุงเทพได้เลยว่าศรีสะเกษเป็นโควิด

อย่างในกรณีที่มีข่าวว่าศรีสะเกษตั้งใจรับเงินผลประโยชน์

ไม่จำเป็นต้องบินไป สิบแปด ยี่สิบชั่วโมง เ พื่อที่จะ ไปอยู่ที่นู่น โอ้โหใช่ ใช่

สุดท้าย ใช่สุดท้ายเนี่ยไอ้แฟนมวยที่วิจารณ์อืม อืมอ่า
หรือใครที่วิจารณ์นะแม่งหน้าแหกเป็นแถว
เขาก็ดูภาพที่คุณหมอตรวจที่เป็นคลิปวิดีโอบอกว่า
ที่ให้ศรีสะเกษไออะแล้วก็มาเจ็บตรงเนี้ย
เขาบอกถ้าอาการปวดแล้วก็มีไข้เนี่ย

ศรีสะเกษลดน้ำหนักเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือเออ

มันก่อนชก สี่ หรือ ห้า วัน
ซึ่งในวันนั้นมันยังไม่ใช่วันที่นักมวยลดน้ำหนักเยอะที่สุด
ศรีสะเกษยังกินน้ำได้ยังทานอาหารได้ อาจจะยังน้อยลงกินข้าวได้
แต่ว่าคือไม่ถึงกับแบบอดไม่กินเลยเป็นไปไม่ได้
เพราะสี่วันเนี่ยยังไงตามตามสไตล์การทำมวยเนี่ย
คุณยังกินน้ำได้คุณยังทานอาหารได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไอ้อาการไตอักเสบ
คือบ้านเราเนี่ยชินกับการลดน้ำหนักมาตั้งแต่มวยเด็กๆเนี่ย
แต่มวยต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ลดน้ำหนัก

ใช่แล้วพอถ้าเกิดอายุเยอะแล้วลด เขาเลื่อนเขาก็เลื่อนรุ่นไป

แต่ของเราเนี่ยตั้งแต่เด็กป้องกันแชมป์มาจนอายุเท่าไหร่ก็ยังเป็นอย่างนี้
ชนะปอเปาอินต่อยร้อยห้าปอนด์ตั้งแต่สิบ สิบอายุสิบห้ายันสี่สิบ จนเลิก อ่าเออจนจนเลิก
ไม่เห็น นะเวลาพอ ลดเสร็จใช่ไหมพอชั่งน้ำหนักเสร็จอะ เยี่ยม อืมอืม
น้ำหนักนักมวยไทยเนี่ยขึ้นมาแบบโอ้โ ห เยอะ มากโอ้โห ปล่อยกัน ใช่ พวดอัพ มาเลย
พี่เคยไป กับเสี่ย เสี่ยยังไม่เคย นักมวยจะกินข้าวตลอด อืมอืม อืม
กิน เต็มที่ วันสุดท้ายวัน เดียว ยกเว้น คือพอชั่ง น้ำหนัก
ก่อนชั่งน้ำหนักขนาดที่คือเขาจะไม่กิน
อาจจะกินกินกล้วย กินอะไร เล็ก น้อย อ่า จิบๆเนี่ยอ่าครับ
พอชั่งเสร็จถึงจะมาถึงจะมา up สองสองมื้อด้วยซ้ำ อืมอ่า
แล้วค่ายเซียนเรื่องยาเนี่ยทิ้งไม่ได้เลย
ไปถึงขนาดนั้นเขาจะมาตายน้ำตื้นแล้ว เป็นไป ไม่ได้ ถูก เราเราเราคลุกคลีเราผูกพันเรา

แล้วเราคือทำมวยอะเรารู้ อืม
อำนาจแม่งปล่อยปล่อยยิ่งกว่านี้อีก อ๋อเออ

ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ประเด็นเรื่องที่ว่าไต อักเสบ ห้าหกโลอะ ก็เดี๋ยว
สมมุตินะถ้าเกิดตรวจมาแหละมันเป็นโรคไตจริง

แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะเอาเรื่องไต
หรือโควิดอะไรมาสร้างสถานการณ์เพื่อจะไม่ชกในวันนั้น

ถ้านักมวยไม่ได้ชกแบบอะไรนานๆเงี้ยแล้วเวทร้อยสิบ

พูดตรงๆอย่างเดียวคือเรื่องอายุ สามสิบห้า ปี

แต่ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้
ประเด็นที่น่าสนใจคือ ลดน้ำหนักแล้ว
สภาพร่างกายเนี่ยมันยังร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมหรือเปล่า

คราวหน้าต้องดูแลให้ดีกว่าเดิม
เพราะมวยมีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ก่อนที่จะชก มันไม่เหมือนกีฬาเพศอื่น ยี่สิบสี่
คือครั้งนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของเสี่ยแล้ว
ครั้งหน้าเนี่ยเชื่อว่าเขาก็ต้องตรวจละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม
โดยเฉพาะเรื่องไตรเรื่องอะไรที่ ต่างๆนะต้องไตรต้อง อืม

มันเฉพาะทางที่เอาไว้ตรวจกับนักมวยจริง

ตอนแรกที่เสี่ยเขาบอกเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะ

มันเกิดขึ้นหลังจากวันที่สามที่เสียแจ้งมา
คือศรีสะเกษมีอาการปวดท้องตอน อ่าตอนหลังซ้อมเสร็จ

มันเป็นอาการสะสมมาก่อนหรือว่ามันเพิ่งเป็นเฉียบพลัน

ผมว่าตอนนี้เดี๋ยวกลับมาจะเป็นมากเป็นน้อย

น่าจะ ให้ความสนใจมากกว่าป่วยเป็นอะไรนะ
คือศรีสะเกษจะกลับมาชกได้เมื่อไหร่ ใช่
ผมไม่เคยเห็นศรีสะเกษใช้โซเชียล นานๆที

แล้วก็ครั้งนี้เหมือนเขาอยากชกมาก

เราจะเห็นเขาเอากล้องโทรศัพท์ตั้ง

กับแฟนมวยตลอดแบบขอกำลังใจหน่อย
ใช่ก็เท่าที่คุยศรีสะเกษมาศรีสะเกษตั้งใจมากนะไฟเนี่ย
คือผมก็ไม่เข้าใจแฟนมวยกันว่าทำไมไปถึงไป

คือเจ้าตัวอยากจะกลับมาเป็นแชมป์โลกอยากจะนู่นอยากจะนี่
เอาโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าศรีสะเกษเนี่ยอยู่ในฐานะที่มั่นคงนะ
หมายถึงฐานะการเงินนะจะเลิกชก วันนี้เขาก็ไม่เดือดร้อนนะ อะ อ่า
เขาก็มี ที่ มี สวนทุเรียนมีมีอ่ามีบ้านจัดสรรให้ช่องให้เจ้าเนี่ย ที่ สวน ทุลง ทุเรียนอยู่กับ ที่บ้านเมียเขา มีสวนทุเรียนที่ชุมพร
ศรีสะเกษอยู่ในฐานะที่ดีเลยนะ แต่เขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าครับ
เฮ้ย อ่าเขายังกลับมาได้เขายังอยากเป็นแชมป์โลกสมัยที่ เขากลับมาได้
สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟต์เนี่ยศรีสะเกษตั้งใจมากเป็นพิเศษ
อันนี้เล่าอีกหนึ่งข้อมูลลับให้ฟังวันนั้นไปตรวจข้อมือมา
ศรีสะเกษเจ็บข้อมืออันนี้คืออีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะแชร์ให้แฟนมวยฟังว่า
ถ้าเขาจะถอนเนี่ยอันนี้สำคัญกว่าพวกโรคตรงโรคไตด้วยซ้ำไป
ต่อยซ้ายหนักไม่ได้ผมขอไปดูอะต้องพันข้อมือก่อนที่จะพันผ้าอีกทีหนึ่ง
เราเห็นแต่เขาไม่ถอนนี่แหละเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงว่าเราจะต้องอยากจะมาแชร์กันว่า
อันนี้คือใจใจมันไปแล้วใจมันอยากไปชกแล้ว
คือไอ้ประเด็นที่ว่าเสี่ยอยากไม่อยากชกเนี่ยมัน มันเป็นไม่ได้อะอย่างน้อย เลิกคิดอะ
อย่างที่อย่างที่บอกอะค่าตัวค่าตัวได้ได้ก้อนหนึ่งเยอะมากอะถ้าชนะคุยดัสค่าตัวก็จะเบิ้ลเป็นสองเท่าไม่ได้
ซึ่งมันเป็น เงินมหาศาลมีมีมีมีถึงหลักสิบ ล้าน ใช่ โอ้โห
แล้วมันเป็นไฟล์ที่ไม่เคยเจอคือพอมันกลับขึ้นไปปุ๊บเป็นแชมป์เนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นไฟล์ล้มแชมป์เพราะมันล็อกไว้แล้วไง ใช่

ใช่ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไป
คือผลผลได้มันมากกว่าผลเสีย ใช่
คือถ้าชนะขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันคือ perfect ครับ
คือไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะไปคิดแค่สั้นๆกับ การที่ว่าอืม
เอาเงินก้อนเดียวแล้วก็ไม่ไม่ชกเลยเป็นไปไม่ได้
และแน่นอนครับไม่ว่าจะสาเหตุอะไร
ลดน้ำหนักเยอะเป็นโรคไตจริงหรือเปล่า
หรือแม้แต่ลุกลามจนถึงการถูกกล่าวหาว่าเป็นโรคเอส
เพื่อความสบายใจทันทีที่เดินทางถึงไทย
ทั้งเสียหุยผู้จัดการและศรีสะเกด
ก็ได้ไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทั้งการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
พร้อมกับนำผลตรวจที่สหรัฐอเมริกา
ไปยืนยันเพื่อติดตามอาการต่อ
สุดท้ายผลออกมาปรากฏว่าตอนนี้

แต่ช่วงนั้นเนี่ยมีภาวะขาดเกลือแร่
และค่าน้ำในร่างกายไม่เพียงพอ

จนติดเชื้อและอักเสบซึ่งเกิดขึ้นได้
แค่พักรักษาตัวก็หายเป็นปกติ

ก็คือทางค่ายต้องเสียค่าใช้จ่าย
ในการเดินทางไปร่วม หนึ่ง ล้านบาท
และเจ้าแหลมก็พลาดเงินค่าตัวจากไฟล์นี้
ที่จะรับถึงมือรวม สาม ล้านบาทเลยทีเดียว

อนาคตของศรีสะเกดมากกว่ากับเส้นทาง

ลองไปฟังพวกเราวิเคราะห์กันดูครับ
เพราะอย่างเจสซี่เนี่ยผมว่าอันนี้ก็ห้าสิบห้าสิบต้องถาม
พี่ป๋องด้วย เป็นโอกาสไหมเขามวยเขาไม่ใช่เวทร้อยสิบห้าธรรมชาติแต่รูปร่างเขาได้นะวันนั้น ผมดูว่าชก กับคุยดาแล้วก็อืมอ่า อืม
ริงคุยดาถ้าเจอเจอเราวันนั้น อันนี้พูดในมุมที่ผม เห็นนะ ผม ว่าจังหวะเวียงมงเวียงหมัดเลย ขายยังปัดอยู่เลย ผมว่าเขาซ้อมไม่ค่อยดี อ่า คุยดาเพราะ เป็นคนที่แรงปลายไม่ค่อยดีอยู่แล้วไง แล้วเรา มาเห็น ใช่ อ่าเพราะตัวเขาก็ใหญ่ใหญ่ อ่าอ่า น่าจะ ชนะ ศรีสะเกษน่าจะอ่า อ่า อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักใช่ใช่ อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักใช่ อืม
ผ่านมาคุยได้ก็ชกไม่ค่อยดีนะจริงๆ จริงๆเขาเป็นคนเหมือนกับไม่ไม่ค่อยขยันซ้อม ใช่ใช่อืม นั่นแหละเพราะเขาขึ้นไปร้อยสิบแปด

เขาล็อกไว้ให้คุณแบบเป็นรองอันดับหนึ่งแล้ว
แล้วก็ถือว่าศรีสะเกดเป็นมวยแม่เหล็ก

ผมไม่เคยเห็นแชมป์โลกไทยอะไรที่อยู่ในค่ายอื่นเนี่ยจะ

เหลือสอ งไฟ ต์ ใช่เพ ราะครั้งนี้เป็นเป็นเกิดจากการเจ็บป่วย

ศรีสะเกษจะกลับมาชกได้เมื่อไหร่ อ่า ครับ
ในกรณีที่ป่วยไม่หนัก

เสี่ยคุยก็บอกแล้วเดี๋ยวเดือนเมษาเนี่ยอุ่นเครื่อง
สิ่งที่แฟนมวยต้องต้องจับตาคือ
เออมอง ไปข้างหน้าอย่างนี้ดีกว่า ศรีสะเกษศรีศรีคนเท่าไหร่

ศรีสะเกษถอนโดยเหตุสุดวิสัย

ศรีสะเกษยังเป็นผู้ท้าชิงในไฟต์บังคับอยู่
เขาไม่ได้เป็นมวยในเวทร้อยสิบห้าธรรมชาติ
เป็นมวยแทนขึ้นมาเป็นแชมป์คนใหม่
ซึ่งตามหลักเนี่ยไอ้แชมป์คนใหม่เนี่ยต้องชกไฟบังคับทันที
ตามเส้นทางนะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสพลิกได้ เสมอ อ่ามัน พลิกได้เสมอครับใช่ใช่ เพราะวงการมวยเราเรา ทราบกันดี
ศรีสะเกษถ้ายังอยู่ในรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งอยู่
จะมีคำสั่งชิงแชมป์โลกไฟต์บังคับกับเจสซี่โรดริเกซเลยทันทีไหม
อันนี้ในกรณีที่ศรีสะเกษพร้อมชกนะ
แต่ถ้าศรีสะเกษไม่พร้อมชกอันนี้อันนี้ เรื่องยาว อันนี้ยาวว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อีกอย่างในกรณีที่ก่อนนั้นเนี่ยพอหลังการชกเนี่
เขาก็อยากจะให้ไอ้เจสซี่โรดริเกซเนี่ย

เจสซี่โรดริเกซเนี่ยเป็นมวย สหรัฐอเมริกาเชื้อสายเม็กซิกัน
ซึ่งในอเมริกาเนี่ยแฟนมวยเยอะมาก
เป็นมวยเท็กซัสเป็นมวยเป็นมวยซูเปอร์สตาร์

เจสซี่โรดริเกซเนี่ยเขาไม่ใช่มวยร้อยสิบห้าธรรมชาติ
เขายังมีโอกาสที่จะกลับไปชิง ร้อยสิบสอง ด้วย
ใช่มันไต่ขึ้นมาแล้วมันน่าจะมีราคาที่โอเคกว่า

ถ้ามันไปต่อได้ในรุ่นร้อยสิบห้ามันก็เป็นอะไรที่เป็นแบบ

ถ้าเกิดว่าเสียมวยขึ้นมาตอนนี้ อายุยังน้อยด้วยไง ใช่

คือตอนนี้ตอนนี้ทางเลือกทางเลือกเจสซี่โรดริเกซมีอาจจะต่อย ร้อยสิบห้า ต

กลับไปร้อยสิบสอง เพราะตอนเนี้ยไอ้แชมป์ร้อยสิบสองเนี่ยครับ

ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยความได้เปรียบ ใช่มันไม่ใช่การบังคับตัดเชือกไงถ้าบังคับตัดเชือกมันจะเสี่ยงกว่านี้นะ ใช่ใช่
มีโอกาสหล่นไปเยอะอ่า แต่พอ หล่นได้ตลอดเวลา ใช่

คืออยู่ที่ว่ารักษาตัวเร็วหรือช้า
ถ้าเร็วก็มีโอกาสได้ภายในปีนี้ ปีนี้

เรื่องนี้ให้อะไรกับวงการมวยบ้าง
กับเหตุการณ์ที่ผมตกใจ

อันนี้ก็เป็นกระแสได้จากหนึ่งคืออย่างที่พี่โจ้บอก
แต่พอผ่านจากโควิดปุ๊บไปไตอ้าวยังไม่จบเว้ย
ยังวนกลับไปโควิดเหมือนเดิมอ้าวแล้วไตเนี่ยคือยังไงเออเป็นโรคแล้วทำไมไม่ตรวจให้ละเอียดก็ไปเว
หรือเปล่า แล้วก็ไม่ชก อันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นักมวยเนี่ยถ้าไม่ชก ยังไงเนี่ยค่าตัวก็ไม่ได้ ใช่
คืออย่างนี้นะสู้เรามารู้ว่าเขาป่วยเราให้กำลังใจเขา
แล้วดูซิว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่
ให้กำลังใจเขาอยู่บ่อยๆ เชื่อว่าทำให้เขาเนี่ยมีความฝัน
อยากจะไปถึงจุดหมายมากกว่า
ถ้าเราไปใส่ร้ายเขานะโอกาสเขาท้อแล้วเขาเลิก
ความจะเป็นมวยยอดนิยมของอเมริกาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่อง
ง่าย ยากนะต้องพิสูจน์ตัวเอง
แทนที่เราจะต้องสนับสนุนและส่งเสริม
ถ้าเรามาทำอย่างนี้มันเป็นการทำลายนักมวยดีๆคนหนึ่ง

สมัยเราทำมวยเนี่ยสื่อมันไม่มีแบบนี้ ยังไม่มี
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆเนี่ยข่าวมันเร็ว
ที่ผมโพสต์ไปตอนเช้าปุ๊บโอ้โห ทุกอย่างมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ทุกคนถามหมดเฮ้ย ป๋องไปเอาข่าวนี้มาจากไหน
ข่าวสารในปัจจุบันเนี่ย มันมีทั้งจริงทั้งไม่จริงทั้งข่าวลือ
เราต้องเสพข่าวรอบด้าน เราอย่าไปฟัน
ก็พี่คนนี้เขาบอกว่าจริงมันก็ต้องจริง
ทุกคนต้องเอาทุกๆอย่างมารวมกัน ก็อย่างที่โจบอก
คือเราต้องตั้งสมมติฐานให้ตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเขาทำอย่างนี้
เขาจะได้ประโยชน์อะไร เขาจะเสียประโยชน์อะไร
ที่บอกว่าไปรับเงินผลประโยชน์เพื่อที่จะไม่ชกเนี่ย
เราก็ต้องกลับมาคิดในในมุมมองเฮ้ยถ้าเราเป็นเสี่ยเราจะรับเงินก้อนนี้
ดีเหรอ ในเมื่อเรายังมีค่าตัวอยู่ เรายังมีอนาคตอยู่
ว่าสื่อมีความสำคัญ แต่ว่าคนเสพสื่อหรือคนดูข่าวเนี่ย
ต้องมีวิจารณญาณให้เยอะๆ